อาวุธครับใช้ปืนยิงเลยฮะ
น้องชายยิงพี่ชายคาดว่าปมแค้นเรื่องของที่ดิน

จะไปยิงพี่สาวต่อบ้านอยู่ใกล้กันฮะ

หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะเจอมีโต๊ะอาหาร

แล้วคนเจ็บชื่อว่านายบัวพันธ์

ดูสิกับข้าวกับปลายังอยู่บนโต๊ะอยู่เลยเนี่ยนะครับ
คนก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ
น้องชายของคนเจ็บนั่นแหละชื่อนายไพรวัน
ก่อเหตุเสร็จแล้วตะโกนบอกญาติว่า

พอไปถึงบ้านพี่สาวไปตะโกนเรียกฮะ

พี่สาวก็ตกใจต้องไปหาที่ซ่อนครับ
จนกระทั่งตำรวจมาระงับเหตุ
คนก่อเหตุตอนแรกจะหนีเข้าป่า

พยายามตามหาก็ไม่เจอนะฮะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องมาเปิดเครื่องเสียง

ประกาศเพื่อจะตามหาตัวนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปตรวจค้นที่นอนของนายไพรวัน
ก็คือคนก่อเหตุที่ชั้นสองของบ้าน
ไปเจอปืนแก๊ปยาวสองกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
และกระสุนปืนลูกกรดสองกระปุก
ก็เลยยึดเอาไว้เป็นของกลางครับ

บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านของนายไพรวัน
แล้วครอบครัวเพิ่งจะกลับมาจากงานศพ

แต่ว่านายไพรวันไม่ยอมมาร่วมวงกินข้าวด้วย
เดินขึ้นไปบนบ้านครับไปหยิบปืนออกมา
ยิงใส่พี่ชายยิงจากหน้าต่างลงมานะฮะ
แล้วก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะไปยิงพี่สาวต่อด้วยครับ
ลองฟังพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์ครับ
ตอนที่โดนยิงแกล้มเลยไหม ล้มเลยใช่ไหม กิ้งเลย โดนยิงตรงไหนพี่พอรู้ไหม ครับ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ สังเกตตรงหัวไหล่ข้าง หรือว่าจะข้างผมรู้เห็นเลือดออกที่ไหล่ข้างขวา หน้าต่าง เขายิงจากตรงไหนพี่ หน้าต่างอ่างนี้ลงมาเลยใช่ไหมกี่นัดพี่ นี่ยิงตรงมาอันนี้น่าจะเป็นนัดเดียว น่าจะยิงลงมานัดเดียวจากหน้าต่างข้างบนตรงนั้นนะฮะ

ตรวจสอบประวัตินายไพรวัลคนก่อเหตุครับ
เคยถูกจับข้อหาพยายามฆ่าในพื้นที่จังหวัดกาลสิน
แล้วก็สู้คดีจนกระทั่งสารยกฟ้อง
กลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานครับในพื้นที่จังหวัดเลย
แล้วก็มาก่อเหตุยิงพี่ชายตัวเอง
พฤติกรรมของเขาเห็นว่าชอบประดิษฐ์ปืนแก๊ปเก็บไว้ที่บ้าน
และไปผัวพันยุ่งเกี่ยวเสพยาด้วยนะครับ
สาเหตุคาดว่าปมแค้นมาจากเรื่องของที่ดินทำกิน
เขาเคยขู่อาฆาตญาติพี่น้องครับ
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าญาติทั้งหมดเลย
ถ้าไม่แบ่งที่ดินทำกินให้เขา
ตอนนี้พยายามเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ

ทีนี้มีรายงานว่าเมื่อตอนช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมา
นายไพรวันคนก่อเหตุย่องกลับเข้ามาครับ

ชาวบ้านเห็นไปเจอตัวเขา

พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว

หนีกลับเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านอีกครั้ง
ตำรวจตชดฝ่ายปกครองทหาร

จะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ อืมค่ะ ดูเรื่องของ